อะไปต่ออีกหนึ่งที่ที่ฉะเชิงเซา

เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าตัวนี้หน่อยค่ะคุณ
มันนิ่งไปเลยคุณเหมือนไม่ขยับเลยอะ

หัวเข้าไปติดอยู่ในเหล็กดัด
ติดแน่นออกไม่ได้ขยับไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสองทับห้า
หมู่แปดตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
คุณบุภาช่างหล่ออายุหกสิบห้าปี
เจ้าของบ้านเนี่ยค่ะเขาโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
บอกว่ามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
แล้วเล่าให้ทีมงานของเราฟังด้วยนะบอกว่า
สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขจรจัดค่ะ
อาศัยอยู่แถวบริเวณบ้านของเธอเนี่ยคือเธอเคยเห็นบ่อย
เมื่อคืนวานที่ผ่านมาขณะที่เกิดเหตุ
เธอได้ยินเสียงดังเลยนะอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ปรากฏว่าพอลงมาดูแล้วเห็นเจ้าสุนัขตัวนี้
หัวเข้าไปติดอยู่ที่เหล็กดัดรั้วบ้าน
เข้าไปอีท่าไหน ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าอีท่าไหน
ซึ่งตอนแรกเธอคิดว่ามันคงจะเอาออกเองได้แหละ

หมามันคงแบบว่าพยายามแบบสอดเข้าสอดออกหัวเป็นที่ไหนยังไงได้
ปรากฏว่าเช้ามาค่ะสุนัขทำเหล็กดัดหักออกจากรั้ว
คุณมันมันพยายามเอาออกจนเหล็กดัดอะหักแต่เหล็กดัดมันยังติดคาคออยู่
เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องช่วยตัดออกแบบนี้แล้วมันดูหมดแรงอิดโรยคุณดูเนี่ย
คือเหมือนเป็นปอกคอเลยติดอยู่แบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาใช้เครื่องตัดทางตัดแบบนี้
แล้วก็ต้องเอาผ้าคุมหน้าเพราะกลัวว่ามันจะกัดไงคุณนึกออกไหม
แล้วใช้เวลาอยู่ประมาณสามนาทีช่วยกันเอาออก
ออกนะออกนะเอาออกได้แล้ว ได้แล้ว
แม่เกือบได้สร้อยปอกคอใหม่ซะแล้ว
แล้วพี่มันก็พี่พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ช่วยน้องออกไป
หลังจากนั้นไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้มันก็วิ่งออกไปเลย
พี่เจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ต้องขอบคุณจริงนะคะที่ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่

คุณก็อย่าเอาหัวไปมุดอะไรเล่น
น้องใบตอง คุณนี่จริง